ภาคใต้อยากให้ดูต้องระวังแหละ
ดินถล่มโคลนถล่มดินสไลด์ต่าง
คราวนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับหอพักค่ะ

แล้วเนี่ยดูสภาพหอพัก

เพราะว่าโครงสร้างอาคารไม่ไหวแล้วจริงคุณผู้ชมคานข้างบนมันขาด

ใช่พี่เบิร์ตเพราะว่าพอฝนตกดินมันก็อ่อนดินมันก็นิ่ม
แล้วเนี่ยพออาคารมันก็มีน้ำหนักแล้วยิ่งอาคารถ้าไม่มั่นคงแข็งแรง
เกิดเป็นสภาพแบบนี้ แล้วฟังเรื่องนี้นะหวาดเสียวหวาดเสียว ครับ
แต่ยังดีอย่างหนึ่งที่เจ้าของอาคารเขาไหวตัวทันเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
บอกก่อนว่าไอ้ที่ถล่มมาเนี่ยมันถล่มเมื่อคืน
ช่วงสักประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะคะ
ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองที่ภูเก็ตค่ะ
แล้วด้านหลังเนี่ยอาคารมันซุดตัวมันถล่มลงมาเอ็นมาทับอาคารข้างหน้าด้วย
ฝนตกลงมาหนักดินซุดตัวมีดินสไลด์บางส่วนนะนะที่มาทับ
อาคาร แล้วดูตรงทางเขาเรียกว่าอะไรที่ตั้งของอาคารนะคุณผู้ชม
มันจะลาดลงมานั่นก็อันตรายอยู่แล้วนะ

มันก็เลยทำให้อาคารด้านหลังมันเอ็นมามาทับด้านหน้านะคะ
กู้ภัยกับเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย
รวมถึงพ่อเมืองผู้ว่านรงวุ่นซิ้วเนี่ยนะคะ
ก็เข้าไปตรวจสอบกันพื้นที่เลย
เอาเอาเอาเอาเชือกอะไรมากันเอาไว้ห้าม ให้คนเข้าไปด้านในนะ อ่า
กลัวว่าจะเกิดอันตรายแล้วพอมันเกิดเหตุเมื่อคืน
เกือบเที่ยงคืนใช่ไหมเดี๋ยวเช้าวันนี้ค่ะ
พอฟ้าสว่างแล้วต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ถามคนที่เช่าหอพักที่นี่
เพราะปกติหอพักนี้ก็มีคนเช่าอยู่ปกติเลย
ปรากฏเมื่อคืนวันที่สิบเก้าคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงมันก็เหมือนกับเสียงแบบเปรี้ยเหมือนเป็นปูนแตก
เอ้าฝ้าเพดานห้องพักมันมีรอยแตก
แล้วห้องอื่นปูนมันก็เหมือนกับกระเทาะ
มีมีรอยของปูนแตกด้วย คิดว่าเอ้ยไม่น่าจะปลอดภัยแล้วไหมอะเจอแบบนี้ ครับ
เจ้าของหอนะนะเลยบอกคนเช่าเลยบอกเมื่อวานเช่ากันอยู่แปดห้องใช่ไหมทุกคนเอาทรัพย์สินมีค่า
ย้ายออกมาให้หมดเลยนะออกจากห้องพักให้หมดเลย
โอ้นี่ต้องชื่นชมเจ้าของหอนะคือเขาไม่ชะล่าใจอะเพราะเขาเห็นว่าเอ้ยตั้งแต่คืนวันพุธใช่ไหม ใช่ใช่
คืนวันพุธเนี่ยมันมีเปรี้ยมาแล้วมีแตกมาแล้ว
คุณผู้ชมขนของขนคนย้ายออกมาเสร็จตอนประมาณเที่ยงวันนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย อืม
ปูนปูนแตกนะครับใช่ครับแล้วห้องผมก็คือตื่นขึ้นมาก็คือฝ้าฝ้ากับเพดานนั้นแตก
อย่างเงี้ยครับแล้วก็ห้องห้องแรกเนี่ยก็คือปูนแตกหมดเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้ไม่มีใครเป็นไรครับ
อพยพกันมาหมดแล้วใช่ครับ มีกี่ห้องอะคะ
ข้างบนสิบหกตรงกลางสิบหกใช่ครับแต่ข้างบนมีประมาณแปดห้อง
ก็ขนของอะไรกันมาหมดแล้วครับ ก็คือทุกคนที่อยู่ในตึกนี้ออกมา
ตั้งแต่เมื่อเมื่อเช้าเมื่อก่อนเที่ยงนะครับ
ก่อนเที่ยงเลยใช่ครับก็ไม่มีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร
ก็ขนของมาหมดแล้วครับ ว่าแต่เขาอพยพแล้วไปอยู่ไหนอะพี่น้ำ
นี่เขาก็ต้องให้ทางเทศบาลนครภูเก็ตหาที่พักชั่วคราวให้ก่อน
แล้วตอนนี้ก็หาที่พักให้กับผู้ที่ประสบภัยทั้งหมดแล้ว
แปลว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะ ทั้งคนเช่าทั้งเจ้าของหอ ครับ
คือไหวตัวทันดอมลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าคนเช่าหรือว่าเจ้าของหอบอก
ไม่เป็นไรโอ๊ยมันไม่เป็นไรหรอก โอ้โหแล้วอยู่กันต่ออย่างเงี้ย
อืมอะไรมันจะเกิดขึ้น ใช่ค่ะ ได้ไม่คุ้มเสียเลยนะ
ทีนี้ทางด้านโยธาธิการและผังเมืองภูเก็ตนะคะนายธรรมฤทธิ์ฤทธิพักดี
ก็เปิดเผยหลังการตรวจสอบอาคารค่ะปรากฏว่าอาคารด้านหลังที่มันถล่มมาเนี่ยนะ
คานของอาคารเนี่ยมันขาด ทีนี้พอคานของอาคารมันขาด
มันจะมั่นคงได้ยังไงคุณผู้ชมอาคารข้างหลังก็เลยเอ็นมาทับอาคารข้างหน้า
แล้วก็ทำให้ต่อหม้ออาคารด้านหน้าขาดอีกตอนนี้ทั้งสองอาคารใช้งานไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
มันไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเช้านี้ต้องตรวจสอบอีกทีนะว่า
เอ๊ะแบบนี้ซ่อมไหมหรือจะต้องลื้อแล้วสร้างใหม่เดี๋ยวรอดูนะคะ
โอ้จะซ่อมไหวแล้วเนี่ย เอ็นมาแบบนี้เลย อืม ค่ะ โอ้โห